วินาทีนี้ต้องยกพื้นที่ให้กับหนุ่มติสคนนี้เลย

รักมากเพลงนี้ ปล่อยออกมาจนทำให้หลายคนร้องตามไม่ได้

นี่บวงสวงไปสดร้อนเมื่อเช้านี้เองนะคะ
ส่วนตัวเนี่ยก็อยากจะทำเพลงอีกนะ
เพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว

เขาเคยบอกว่าเขาชอบกินเยลลี่
ตอนที่ติดอยู่ที่ห้างสรรพสินค้า
ตอนนี้ได้กินสมใจแล้ว
ความติสบนความน่ารักแบบนี้นะคะ
มีสาวส่งโปรไฟล์เข้ามาให้เลือกเยอะขนาดไหน
ไปฟังแน็กชาลีกันค่ะ
หลังจากที่ประกาศว่าเราชอบสาวแก่

ส่งมาแต่ละคนแบบป้ารักสัตว์เหมือนกันนะอะไรอย่างนี้
บางคนก็แบบส่งมาจริงนะส่งธุรกิจของตัวเองมาให้ดูเลยนะ
มีนู่น ใช่พี่อายุเยอะนะ โปรไฟล์
พี่ชอบพี่เราเหมือนกันเลยนะ
ส่วนใหญ่แล้วก็หวั่นไหวกับป้าอายุเยอะรักสัตว์เนี่ยแหละครับผม ที่เสนอมามีใครเข้าตาเราบ้างไหมคะ ยังไม่
มีเลยครับผม ใช่ ใช่ ยังยังยังยัง ยังไม่ หวั่นไหวกับใครเลย เหตุเนี่ยเกิดมาจากแน็กบอกว่าแน็กอะชอบผู้หญิงอายุเยอะกว่า ก็เลยมีคนแบบส่งไปหาเยอะถ้าแน็ก เออนั่น ล่ะเยอะเลยแหละ
ไม่ถูกใจไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่หยิบโทรศัพท์ก่อน